ที่ตัวพ่อกันบ้างดีกว่าเวลาที่เขาจะขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ย
นอกจากความเสียงดีที่จะต้องพกพากันไปแล้ว สิ่งหนึ่งก็คือความหล่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่สอนรามเองเนี่ยโอ้โหเตรียมแล้วนะเตรียมจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
อกจากความสามารถที่มีอยู่เต็มพิกัดแล้วเขายังต้องเตรียมความหล่อไปด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ให้เสียชื่อเนาะย่านลาดพร้าวของเขาก็ต้องงัดเอาความหล่อความสามารถ
ไปสู้กับศิลปินย่านอโศกกันหน่อยค่ะที่สำคัญคู่แมทคู่ชนของตัวเองเนี่ยโอ้โห
บอกเลยว่ามันได้มากปลายปีนี้ได้มันและถูกใจแฟนเพลงยุคเก้าสิบอย่างแน่นอน

แมทกันหมดแล้วฮะเป็นแบบราวอัพแล้วว่าใครเจอใคร
ครับ ของผมก็ได้เรื่องอยู่ฮะ ผม คู่เราที่ที่ที่เราได้
แล้วสมเนื้อก็ได้เรื่องอยู่ฮะ สมแล้วสมเนื้อ
ว่าจะเป็นนักร้องสคริปต์ต่างหรือว่าการทำงานในรูปแบบใหม่
เราก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่ที่เป็น production ด้วย
มันก็เป็นสิ่งต่างที่เราได้เรียนรู้ใหม่ว่าอ๋อ
วันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วต้องทันต่อต่อน้องที่เขาทำงาน

ต่อกันที่เรื่องลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องวีจิกันหน่อย
ตอนนี้น้องสี่ขวบแล้วนะเผลอแป๊บเดียวเองเนาะ
ต้องบอกว่าตอนนี้น้องวีจิโอ้โหกำลังน่ารักน่าชังเลยนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมที่น้องสนใจเยอะแยะไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนบัลเล่การว่ายน้ำและ
ที่ทำเอาพี่หนุ่มประหลาดใจมากก็คือผลการเรียน
คือมันน่าชื่นใจมากนะคะขณะที่คุณพ่อเนี่ยยังชมลูกสาว

แล้วก็ชอบว่ายน้ำเป็นเรื่องประหลาดใจแล้วก็น่าดีใจด้วย
เพราะว่า วีจิเนี่ยเรียน

เกรด แบบ สามจุดแปด นะครับ เขาเชี่ยวชาญวิ

น้องเก่งมากเลยนะนี่สี่ขวบเองนะทำได้ทุกอย่าง
บอกพอเทียบกับเกรดตัวเองในหัวเราะกากเลย
เอาจริงไม่ต้องเทียบอะไรหรอกเทียบกับพวกเราถ้าย้อนกลับไปตอนสี่ขวบเนี่ย

น่ารักดีนะคะหมดแล้วใช่ไหมค่ะพี่หนุ่ม